ค่ะ แล้วเรามั่นใจไหมคะว่าหลักฐานเนี้ยมันจะเอาผิดกับคนที่เกี่ยวข้องได้
ชี้วัดว่า จะจากผู้ต้องสงสัย กลายเป็นผู้กระทำความผิดได้ครับ แล้วหลักฐานการแชทในวันนี้ค่ะ มีการแชทและสนทนาในวันไหนบ้าง ช่วงเวลาไหนบ้างคะ
ช่วงเวลาแค่ วันคืนวันนั้นนะครับคืนวันที่สิบหก

ส่วนตัวเรามั่นใจว่าผู้ชายคนนั้นเป็น คนเกี่ยวข้องโดยตรงถูกไหม
ผมก็ยังเชื่อแบบนั้นครับเพราะว่า ถ้าเขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
แล้วเขาจะพาน้องออกมาจากงานตรงนั้นทำไม
ถ้าเขามีเจตนาที่ดี
เจตนาที่ดีของคนเนี่ยคือต้องพามาส่งเพื่อนพี่น้องเขา
ญาติเขาแฟนเขาไม่ใช่เอาไปห้องคอนโดห้องตัวเอง หลักฐานจากที่คุณได้มามันเกิดตั้งแต่ในปาร์ตี้หรือว่าหลังจากที่เขาพาเราไปมา ผม
ผมอ่านไม่ได้ละเอียดถี่ถ้วนมากแล้วนะครับ
แต่ ก็ มันก็เป็น
ถ้าเริ่มต้นก็จากตอนที่เขารู้
ตั้งแต่ว่าจะพาน้องไปเอาน้องไปอะไรยังไง

ใครไม่รู้จักชื่อหรือว่าอะไรผมไม่รู้ว่าในแชทที่หลุดออกมานั้นน่ะ มีใครอยู่ในในบ้านบ้างหรือเปล่า
หรือว่ามีใครไม่อยู่ในในที่เกิดเหตุหรือเปล่า
ในแชทมีประมาณกี่คนพอบอกได้ไหมคะ ไม่ทราบ

อันนี้เราบอกได้ไหมคะว่าที่มาของแชทอันนี้คือได้มาจากใครอะค่ะ

ว่ามีผู้หวังดีจริงครับที่ผมต้องขอบคุณเขามาก
การที่ส่งหลักฐานชี้ว่าเป็น
แล้วสำหรับแชทนี้ค่ะผู้หวังดีส่งมาให้เราเมื่อไหร่คะ
อันนี้ต้องต้องถามโทนนะครับเพราะว่า
ผม ผมก็ช็อกนะครับบางทีพอสมควรว่าเรื่องมันค่อนข้างที่จะกระทบจิตใจอะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ รับ

เพราะว่าถ้าคนที่รับรู้คนแรกส่วนใหญ่ในเรื่องหลักฐานหรือว่าอะไรนั่นต้องเป็นต้องเป็นโท
แสดงว่าแชทเนี้ยมีคนให้โทนมาอีกทีถูกไหมคะ
ใช่ครับใช่ ยงอยากฝากถึงคนในแชทที่รับรู้เหตุการณ์การพาตัวน้องกลับมายังไงบ้าง ก็ อยากให้เขาเข้าให้ปากคำ ก็ผมก็ภาวนาแหละครับได้แต่ภาวนา ก็ให้เขาพูดความจริงอะ
แต่ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้
นั้นก็อีกเรื่องหนึ่งครับ ก็ ให้มันเป็นรูปของตามตามรูปของความยุติธรรมอะครับ ตามรูปของ แสดง ว่าเรายืนแสดงว่าเรายืนยันว่าเขาโกหกมาตลอดใช่ไหมครับที่ให้ปากคำในสัมภาษณ์ ผมไม่ผมผมก็ไม่กล้าตอบครับเพราะว่าผมไม่ทราบว่าเขาให้ปากคำกับที่ตำรวจว่าอะไร แต่ว่าในที่เขาให้กับพวกผมเนี่ยคือโกหกครับ จนตอนเนี้ย
ค่ะยังมีข้อสงสัยอะไรไหมคะที่เขายังพูดไม่ชัดเจนและพูดไม่เคลียร์กับสิ่งที่เราสงสัยและในครอบครัวสงสัยด้วยค่ะ
ตอนนี้ไม่ได้สงสัยอะไรแล้วครับเพราะว่า ในหลักฐานในแชทนั้นก็บ่งบอกทุกอย่างครับ
เพราะว่าที่ตอนแรกที่ครอบครัวสงสัยว่า น้องจะไปกับคนนี้แค่คนเดียวโดยที่ไม่มีใครรู้เห็นเลย
มันก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับเพราะว่าในงานเนี่ยคนอยู่เยอะจะหลับกันหมดในเวลานั้นเนี่ย มันไม่น่าจะ
มันไม่น่าจะเป็นความบังเอิญขนาดนั้นได้ครับ
มูลจากแพทย์เบื้องต้นที่เสนอข่าวไปก่อนหน้านี้เนี่ยคือตอนนี้ก็ยังไม่ได้รับการยืนยันใช่ไหมครับ
อันนี้เขาได้แจ้งมาส่วนตัวไหมครับว่าเป็นยังไงบ้าง?
เรื่องที่มดลูกมีการฉีกขาด อันนี้อันนี้ ไม่ไม่ไม่กล้าพูดจริงๆครับ
เพราะว่าในส่วนตัวเองและในส่วนของครอบครัวก็ยังไม่มีความเห็นไม่มีความยืนยันได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ
แชทนี้วันนี้เราตั้งใจจะมอบให้ตำรวจเลยใช่ไหมคะ

วันนั้นนอกจากเบลมีพริตตี้คนอื่นที่ไปทำงานลักษณะเดียวกัน ถ้าวัน
เวลาตอนกลางวันที่น้องเริ่มทำงานก็คือมีเบลแค่คนเดียวครับ
แต่
ที่ผมไปก็มีน้องอีกคนมาเปลี่ยนแทนครับ
ก็คือว่าเขาจัดงานทั้งวันทั้งคืน
เขาจะ จ้างพริตตี้ มาเป็น

เบลเลิกงานตั้งแต่ห้าโมงแล้วนะครับถ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ ต้องเป็นต้องเป็นโทนครับ อ๋อแสดง
แต่ว่ามันจะเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นั้นก็อีกเรื่องนึงครับ
ก็ให้มันเป็นรูปของตามตามรูปของความยุติธรรม

น้องจะไปกับคนนี้แค่คนเดียวโดยที่ไม่มีใครรู้เห็นเลย มันก็อาจจะเป็นไปได้ยากนะครับ
เพราะว่าในงานเนี่ยคนอยู่เยอะ จะหลับกันหมดในเวลานั้นเนี่ย
มันไม่น่าจะมันไม่น่าจะเป็นความบังเอิญขนาดนั้นได้นะ
ในเรื่องที่มดลูกมีการฉีกขาดนะครับ

เพราะว่าในส่วนตัวเองและในส่วนของครอบครัวก็ยังไม่มีความเห็น
ไม่มีความยืนยันได้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับ
แชทนี้วันนี้เราตั้งใจจะมอบให้ตำรวจเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับ

วันนั้นนอกจากเบลมีพริตตี้คนอื่นที่ไปทำงานลักษณะเดียวกันอีกไหมคะ ถ้าวัน
ถ้าเวลาตอนกลางวันที่น้องเริ่มทำงานก็คือมีเบลแค่คนเดียวครับ
แต่ ตอนที่ผมไปก็มีน้องอีกคนมาเปลี่ยนแทนครับ
ก็คือว่าเขาจัดงานทั้งวันทั้งคืน
แต่ว่าเขาจะ จ้างพริตตี้ มาเป็นเหมือนเหมือนเป็นกะครับ
ก็คือว่าคนละห้าชั่วโมงคนละห้าชั่วโมงอะไรประมาณนั้นครับ
เบลเลิกงานตั้งแต่ห้าโมงแล้วนะครับถ้าถ้าตามที่การว่าจ้างว่าจ้างมา

ไม่ได้อยู่ที่ผม โชว์ได้ไหมน้องโชว์ได้ไหมแล้วเดี๋ยวใครจะเป็นคนเอามาให้ตำรวจอะ คงเป็น
โทนยังไม่มาเหรอ ออกมาแล้ว มาแล้วครับ พี่คะเรามั่นใจได้ไงว่าอันเนี้ยคือแชทจริง อันไหนที่บอกว่าอันเนี้ยคือแชทจริง พี่ต้นพี่ต้น พี่ต้น ก็คือ
ความหวังเล็กๆของครอบครัวครับว่า เอาให้เสร็จเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จ

อย่างที่ใครอยากจะบอกว่าเป็นแชทปลอม
ถ้ามันจะปลอมก็ตรวจสอบดูแล้วกันครับว่ามันปลอมยังไง ปลอมมาจากไหนอะไรยังไง
เพราะมันต้องมีข้อมูลและที่มา
โอเคยังครับถ้าโอเคแล้วขอตัวนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอเข้ารายการสดนิดนึงครับ